ไปในพื้นที่หรอกแต่มีข่าวว่าจะมี
เอาไว้ในสนามเขาเรียกเป็นโรงพยาบาลสนามนะฮะ
ค่ายพานุรังศรีชาวบ้านพอได้ยินข่าว

แล้วจะเอากลุ่มไหนรู้ไหม
กลุ่มจากสมุทรสาครไปไว้ที่ราชบุรี
ก็รู้กันอยู่ว่ากลุ่มนี้เป็นยังไง

แล้วเอาไปไว้ในพื้นที่เดี๋ยวชาวบ้านจะยอมได้อย่างไร
ขู่ว่าถ้ายังจะเอาคนกลุ่มเสี่ยงเป็นต่างด้าวจากสมุทรสาครไปไว้
ชาวบ้านจะบุกไปปิดค่ายพานุรังศรีเลยนะครับนะฮะ
ชาวบ้านไปรวมตัวกันสักหนึ่งร้อยกว่าคนจากตำบลเจดีหัก
ตำบลเกาะพระพราแล้วก็ตำบลหินกองของอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
รวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสนามฝึก

ชูป้ายข้อความคัดค้านแล้วก็เรียกร้อง
รักษาตัวในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ
ไว้ในโรงพยาบาลสนามค่ายพานุรังศรี
เพื่อลดความแออัดในพื้นที่อื่น
ประกอบกับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะโอ้ยก็เห็นไปเก็บกวาด

ชาวบ้านก็คิดไปได้ว่าจะมาจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านก็เลยหวั่นใจเกรงว่า
จะมีการนำเชื้อมาระบาดในพื้นที่
จังหวัดราชบุรีแบบเลี่ยงไม่ได้

ส่งให้กับทางจังหวัดให้ท่านผู้ว่ารับทราบเพราะว่าชาวบ้านก็ส่งเสียงนี้ไปถึงท่านผู้ว่าเป็นพ่อเมืองทำไมไม่เอาความคิดเห็นของชาวบ้านไปร่วมด้วยนะก็สุดท้ายก็สร้างความพอใจให้กับ

เวลาต่อมาไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรบานปลายเกิดขึ้นนะครับ